หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปดูลูกยิงไกลสุดสวยของ
มาริโอยูลอฟสกี้จอมทัพชาวมาเซโรเนียของ

ที่ทำได้ในเกมไทยลีกกลางสัปดาห์ครับ

สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
นาทีมีเฮวันนี้ไปดูลูกยิงของ
เกรียนโอ มาริโอ ยูรอฟสกี้
แสนจะไกลลิบแต่เขาก็ทำได้อย่างเหลือเชื่อ

ในช่วงที่สกอร์ห่างกันถึง สอง ประตูต่อศูนย์
และเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้าย
มาริโอ ยูลอฟสกี้ ดาวยิงมาซิโดเนียตัวเก่งของแบงคอก
เลยตัดสินใจยิงแบบนี้
ทั้งไกลทั้งยาก แต่พี่แกก็ยังทำได้ลงคอ
แถมยิงเสร็จดันไปดีใจในฝั่งที่ไร้กองเชียร์

และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ
โปรดติดตามตอนต่อไป